การตรวจค้นบ้านของรองโจ๊กเมื่อวานนี้เนี่ยรองโจ๊กเองก็บอกว่าจะต้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะก็ไปขอความเป็นธรรมจากศาลอาญากรณีที่ถูกค้นบ้านนะคะ
โดยรองโจ๊กเปิดเผยนะคะบอกว่าการออกหมายค้นบ้านนั้นเป็นการปกปิดข้อเท็จจริงต่อศาลค่ะ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะคะว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่ตนเองพักอาศัยอยู่แต่ว่าผู้ขอหมายไม่บอกศาลค่ะ
และถึงแม้ว่าชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์บ้านเป็นชื่อคนอื่นแต่นั่นก็คือญาติของตนเอง
ส่วนขอหมายค้นเพื่อจับกลุ่มสารวัตรนนท์ตามหมายจับซึ่งเป็นนายตำรวจติดตาม
อยู่ในบ้านก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าตนเองอาศัยอยู่
ซึ่งรองโจ๊กบอกว่าถ้าศาลรู้ว่าเป็นบ้านเนี่ยศาลจะให้ความเป็นธรรมนะคะ
ส่วนลูกน้องที่ถูกออกหมายจับก็เตรียมไปยื่นขอความเป็นธรรมต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ด้วย
ว่าการออกหมายจับละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะคะ
เพราะว่าการขอหมายจับเนี่ยอย่างที่บอกก็คือไม่ได้ระบุยศตำรวจ
แต่ว่าคำนำหน้าเนี่ยเป็นนายทั้งหมดเลยนะ
เพราะฉะนั้นศาลเนี่ยก็ไม่รู้เวลาตนไปศาลเวลาตนไปขอหมายจับตำรวจต้องระบุยศ
เพราะสารจะสั่งออกหมายเรียกนะคะก่อน
เพราะว่าตำรวจมีถิ่นที่อยู่ที่ชัดเจนอย่างนี้
รองโจ๊กบอกว่าอันนี้มันมีการปกปิดซ่อนเร้นแล้วส่อมีพิรุธค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อคนอื่นก็ตามนะครับนะเป็นชื่อญาติผมหรืออะไรก็ตามนะครับ
แต่ว่าการที่ขอหมายค้นจากศาลเพื่อจะไปจับสารวัตรนนท์นะครับ
สารวัตรนนท์เนี่ย ก็เป็นในเวรผมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าสวัสดนนท์เนี่ยนะก็ต้องอยู่ที่บ้านผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยใครอยู่นะก็คือเป็นบ้านของผมนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกข้อได้จริงให้ศาลทราบนะครับนะศาลก็จะเมื่อรู้เป็นบ้าน พลเอกสุเชษฐ์เนี่ย
สารก็จะให้ความเป็นธรรมนะก็จะไม่ให้ถึงขนาดไปออกหมายหมายค้นหรอก
ออกหมายค้นบ้านผมยกกำลังมาเป็นขโยงอย่างนี้นะครับอันนี้มันเป็นการทำให้ผมเสียชื่อเสียง
การออกหมายจับเนี่ยก็ใช้ว่านายหมดนะทำให้ศาลเนี่ยไม่ทราบว่า เป็นนายพล เป็นรองผู้การเป็นผู้กำกับ
เราน้อมรับในการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการตรวจสอบต้องเป็นธรรมนะครับและถูกต้อง
แต่ถ้าการตรวจสอบไม่เป็นธรรมแล้วสอบพิรุษนะครับนะ มีวาระซ่อนเร้นนะครับต่างๆนะครับผมก็ต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์นะครับนะเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวผมเอง
ถ้าตัวผมเนี่ยเป็นรองผบตรยังไม่รับความเป็นธรรมแล้วประชาชนจะไปหาความเป็นธรรมได้ที่ไหนล่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่รองโจ๊กจะไปขอความเป็นธรรมนะคะ ส่วนคำอธิบายเรื่องเส้นทางการเงินนะคะรองโจ๊กเนี่ยยืนยันบอกไม่มีเส้นเงินเส้นไหนเลยนะ ที่มาที่ตนเอง ครับ อืม
ครับ ครับ อันนี้พูดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว นะคะบอกว่าเป็นหน้าที่ของลูกน้องเอาเงินไปเล่นพนันหรือยุ่งเกี่ยวกับเว็บอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะหรือใช้บัญชีม้าเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับมินนี่อันนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัว
ก็เรื่องของลูกน้องนะคะแต่ว่าสำหรับรองผู้กำกับคริสนั้นทำงานกับตนเองมานานเหมือนเป็นเลขาแต่ละเดือนก็จะให้เงินไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึงค่ารักษาพยาบาลแม่ที่สองล้านกว่าบาทสองล้านแปดเนี่ยนะคะก็ จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งปีแต่จะเอาเงินเนี่ยไปหมุนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมืครับอนกันไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องรอสอบถามกับทางรองผู้กำกับคริสค่ะ ไอ้เส้นทางการเงินทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาที่ผมนะครับมันเป็นเรื่องของลูกน้องเพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องไปตอบนะครับว่าไอ้เส้นทางการเงินนั้นเนี่ยคุณไปทำอะไรอยู่นะคุณไปเล่นเว็บพนันคุณไปทำเว็บหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเมื่อลูกน้องได้ประกันตัวมาก็ต้องมาถามคุณจะไปใช้บัญชีม้าหรือไปไปมีเส้นทางการเงินมินนี่มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับแต่ไม่ได้หมายว่า พอเป็นเรื่องนี้แล้วจับโยงมาที่ผมก็ต้อง

ถ้าจะค้นก็ขอให้แจ้งก่อนแต่อันนี้กลับมาแจ้งทีหลังนะคะ
ซึ่งรองโจ๊กบอกอันนี้หมายความว่าคำสั่งนี้ไม่ได้มาจากผบตร.
แต่ว่าก็ไม่ขอออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเลือกผบตรคนใหม่หรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าจะดำเนินคดีทุกคนที่เกี่ยวข้อง
มั่นใจว่าต้องมีคนสั่งการและเป็นการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ทีนี้การขยายผลเส้นทางการเงินจากมินนี่เจ้าของเว็บพนันเนี่ย
มีรายงานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าเจ้าหน้าที่พบหลักฐานในโทรศัพท์มือถือ
เป็นภาพถ่ายคู่กับพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมินะคะ
ภาคภูมิก็คือมือขวาของรองโจ๊กซึ่งเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความสนิทสนมกัน
แล้วเขาก็พบการส่งหมายเลขบัญชีธนาคารซึ่งเป็นบัญชีม้านะคะ
ชื่อว่านายพุทธิพงศ์เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
เป็นยอดเงินกว่า สาม ล้านบาท เข้าบัญชีม้า ผู้ถือบัญชีก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิ
จากบัญชีม้า สืบต่อไปก็พบหลักฐานว่าเงินเนี่ยถูกโอนไปบัญชีของตำรวจเจ็ดนายนะคะ
แล้วก็พบว่าบัญชีม้าดังกล่าวก็ถูกโอนไปใช้จ่ายส่วนตัวเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวให้กับรองโจ๊ก
อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลแม่ให้น้องชายและจ่ายค่าโทรศัพท์ให้รองโจ๊กด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมานะคะ